คุณผู้ชมมันรู้สึกมีความขลัง
พี่จินตลาเขาเอาเรื่องนี้แหละค่ะมาแต่งเป็นเพลง
ผลงานที่ผ่านมาของลูกทุ่งสาวก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องราวความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดเวลา
โดยเฉพาะที่คำชโนธสถานที่ที่พี่จินตลานี่นะ ศรัทธาเป็นอย่างมากเลย
โดยล่าสุดพี่จีนเตรียมปล่อยเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับคำชโนธอีกครั้ง
เพลงที่มีชื่อว่ารอพี่ที่คำชโนธ
โดยนักร้องสาวเสียงพินจินตลาผู้ลาบนะฮะ
บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าเพลงนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากความเชื่อ
แล้วก็แรงศรัทธาที่มีต่อองค์พญานาค
แล้วก่อนไปถ่ายนี่นะพี่จินเนี่ยเดินทางไปไหว้ขอพร
แล้วก็เป็นการขออนุญาตบอกกล่าวพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา
เพลงนี้จะนำเสนอตามสไตล์หมอลำจังหวะม่วน

แล้วเพลงนี้นะคะก็ยังดึงคู่พระนางหมอลำสุดฮอตคุณห้ามพลาดนะ
นกพงศกรแล้วก็น้องยูกิเพ็ญปากกา
หลังจากที่เคยดึงคู่นี้มาร่วมถ่ายทอดบทเพลง
หอโหวตยังคอยมาแล้วนั่นเองนะคะ
ว่าความพิเศษในครั้งนี้ก็คือหมอลำสาวน้องยูกิเนี่ย

โดยเฉพาะเหล่านักเสี่ยงโชค
พี่จินบอกว่ามีการไหว้ขอพรมาแล้วเหมือนกัน
ใครที่กดไลค์กดแชร์เพลงนี้
อาจจะได้โชคตามพี่จินไปด้วยก็ได้นะคะเออนะคะ

รอพี่ที่คำชโนธ
แต่ตอนนี้เราก็รอฟังเพลงพี่จินทุกที่เหมือนกัน ใช่แล้วนะ